นี้เนี่ยช่วงสักหัวค่ำฝนตกเทลงมาแต่ตอนแรกเนี่ยกลางวันเราอุ้ย
ชื่นใจแดดออก คุณคะห้าหกโมงค่ะดิฉันเนี่ยขับรถกลับบ้านด้วยความแบบ
ดีจังเลยวันนี้แบบฝนไม่ตก เป็นไงรู้ไหม ฟ้าโปร่ง
พอ หัวค่ำทุ่มสองทุ่มมาเลยค่ะ เดียวนั้นแหละ ฟ้ารั่วเลยอะฟ้ารั่วใช้มาเลย นะ
แล้วตกนานเป็นชั่วโมงคุณผู้ชมทำให้อ่วมกรุงเทพหลายพื้นที่อ่วมจริง
เดี๋ยวจะมาให้ดูอย่างเคสที่คอนโดที่สะพานใหม่เนี่ยอันนี้หนักมาก
แต่ภาพนี้ให้ดูก่อนแถวแถวลาดกระบังคุณผู้ชม ลาดกระบังเมื่อวานก็หนัก
นี่มันคือกลายเป็นแบบทะเลสาบไปแล้ว เนี่ยดูดิ ในทวิตเตอร์เนี่ย
ถ้าเกิดใครเล่นทวิตเตอร์เนี่ยจะเห็นเลยนะหลายพื้นที่หลายจุดเลย
เหตุการณ์ลาดกระบังเขาแชร์ภาพน้ำท่วมครับ

เพราะฝนตกหนักเมื่อคืนตกแป๊บเดียวน้ำท่วมขัง

จุดที่น้ำท่วมส่วนใหญ่จะเป็นจุดที่มีการก่อสร้างอยู่เห็นไหม
เขาก็มีการก่อสร้างอยู่มีแท่งบารีเออร์มีโครงการก่อสร้างต่าง
แล้วมันก็เกิดน้ำท่วมเพราะน้ำมันระบายต่อไม่ได้
เหตุการณ์นี้น้ำท่วมถึงหัวเข่าอะนะฮะมอเตอร์ไซค์หลายคันต้องจูง
ไม่ไหวฝ่าไม่ไหวบางคันก็ตายไปหมายถึงว่ารถตายนะฮะ
รถยนต์ไม่ไหวเป็นรถเล็กรถใหญ่ทุกคนลำบากหมดครับ
ต้องขับชิดขอบขวาเพราะทางซ้ายน้ำมันสูงขอบซ้ายมันต่ำกว่า
แล้วเหตุการณ์ก็ชุลมุนวุ่นวายมากเมื่อคืนนี้
แต่ที่มันพีคแล้วโอ้โหในโซเชียลแชร์คลิปกันเยอะ
แต่ต้องบอกว่าเหตุการณ์นี้คนในคอนโดส่งมาให้ทีมงานเรา
คือส่งมาให้ผมนี่แหละบอกช่วยหน่อยน้ำไหลไปท่วมในอาคารจอดรถของคอนโดหมดแล้ว
โอ้โห นี่ฮะรถจอดแช่น้ำอยู่นี่คือคอนโดย่านสะพานใหม่บางเขนกรุงเทพมันวิกฤตจริง
น้ำมันไหลจากด้านบนถนนไหลหลากลงไปท่วมลานจอดรถชั้นใต้ดิน
อันนี้คือชั้นใต้ดินที่เป็นเป็นชั้น บี สอง อะคุณ มันจะมี บี หนึ่ง บี สอง ใช่ไหม
ค่ะค่ะ มันไหลลงไปชั้น บี สอง จนมิดถึงเพดานเลยครับ คืออย่างถ้าเกิดภาพเมื่อกี้ที่เป็นรถยนต์น่ะ
ที่ฉันเห็นภาพเลยนะเธอดูจากมุมสูงมันเหมือนแทบจะมิดหลังคา เนี่ยโอ้โห มันมิดมันมิด
คือน้ำมันเริ่มไหลลงไปคนในคอนโดก็ออกมาถ่ายแล้วเหตุการณ์นี้มันมันทำอย่างนี้
มันเกิดแบบนี้เพราะมันแก้ไขอะไรไม่ทัน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณสี่ทุ่มเพราะว่าเพื่อนผมเนี่ยซึ่งอยู่ในคอนโดนี้
โทรมาขอความช่วยเหลือแล้วก็ส่งคลิปภาพเหตุการณ์มาให้ดูบอกว่าเนี่ย
น้ำมันไหลเข้าคอนโดแล้วนะฮะอาคารจอดรถมีสองชั้นชั้นใต้ดินเป็นบีหนึ่งกับบีสอง
น้ำค่อยไหลทะลักเข้าไปเขาก็พยายามที่จะประกาศบอกให้คนเนี่ยช่วยกันไปเคลื่อนย้ายรถ
แต่ด้วยความที่มันเป็นตอนกลางคืนเนอะทุกคนก็ถึงคอนโดหมดแล้ว
จอดรถแล้วก็เข้าไปในห้องของตัวเองไปพักผ่อนกันตามปกติ
แต่หลังจากนั้นเนี่ยฝนมันตกหนักมากคุณผู้ชมนะฮะ
รถที่อยู่ชั้น บี สอง เขาก็พยายามเคลื่อนย้ายออกไปแต่มันมีเจ้าของรถบางคันที่ไม่ได้อยู่ในคอนโดในขนาดนั้น
ก็เลยไม่สามารถกลับมาเคลื่อนย้ายรถออกได้ทันสุดท้ายรถจมน้ำไปสามคัน
ในส่วนของชั้น บี สอง แต่ชั้น บี หนึ่ง น้ำไม่ได้ท่วมก็เลยรอดปลอดภัยนะฮะ
สุดท้ายเนี่ยคุณผู้ชมมันมีรถจมน้ำอยู่สามคันแบบนี้ถามว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร
คนในคอนโดบอกว่าอยู่มาไม่เคยเกิดแต่ตอนนี้แถวคอนโดมันมีการก่อสร้างสะพานและถนนตัดระหว่างพหลโยธินมายังวิภาวดี
เรียกว่าถนนเทพรักษ์แล้วมันมีแท่งแบรีเออร์อยู่ทำให้น้ำท่วมมันไม่สามารถระบายไปได้
มันก็เลยไหลเข้ามาในคอนโดนี้ก็เลยเกิดภาพเหตุการณ์นี้คือรถจมน้ำไปสามคันแบบนี้คุณผู้ชม
แต่ล่าสุดเขามีการเอาเครื่องสูบน้ำพยายามไปสูบออกมาแล้วเดี๋ยวเช้านี้คงเข้าไปตรวจสอบต่อว่าเป็นอย่างไรนะครับ
อันนี้คือคอนโดแถวสะพานใหม่ค่ะมาดูด้านนอกกันหน่อย
บนถนนเทพรักษ์อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปแล้วก็วงเวียนบางเขนหนักมาก
หลังจากฝนตกซ้ำลงมานะฮะคือตอนแรกเนี่ยเราเห็นว่าท้องฟ้ามันโปร่งแล้วเนี่ย
ค่ะ น้ำมันเริ่มลดแต่พอฝนตกเมื่อคืนมันมาอีกรอบนึงฮะ
นะฮะจนไอ้กระสอบซ้ายที่ทำเอาไว้กั้นสูงเนี่ย
มันก็ไม่ไหวเหมือนกันนะเพราะคลื่นบนถนนที่รถขับผ่านมันก็ซัดไง
มันก็ซัดพังซัดน้ำเข้ามานะคุณผู้ชมสุดท้ายเนี่ยมันก็เกิดเหตุการณ์น้ำท่วมนะฮะ
กระสอบทรายมันกระจัดกระจายกันสะพานไม้ที่ทำมันก็กระจัดกระจาย
มันก็ใช้งานไม่ได้นะขณะที่การสูบน้ำการระบายออกก็ยังคงเร่งดำเนินการสูบน้ำออกอย่างต่อเนื่อง
อันนี้วิกฤตมากตอนเช้าวันนี้ที่ออกมาก็ยังคงวิกฤตอยู่อย่างที่เห็น
ค่ะนะฮะเอาไล่ดูในพื้นที่ด้านในกันหน่อย
เยิบเข้ามาแถวแถวลาดพร้าวแยกลาดพร้าวฝนตกหนักเหมือนกันนะฮะ
แล้วก็น้ำท่วมถึงฟุตบาทอันนี้ใต้ บี ที เอส เห็นไหมฮะ
อันนี้ก็แต่ว่ารถยังคงสามารถสัญจรได้
คนก็ยังคงเดินได้นะครับขยับเข้าไปต่อแถวแถวพื้นที่ชั้นในถนนเพชรชบุรี
เมื่อวานในพื้นที่นี้ก็มีฝนตกหนักสุดนะหนึ่งร้อยสิบสาม
มิลลิเมตรคุณ นี่นี่ถนนเพชรบุรีครับรถเยอะมาก
บนท้องถนนน้ำท่วมขังสองช่องจราจรทั้งฝั่งขาเข้าขาออกเลย
รถเล็กรถมอเตอร์ไซค์ต่างก็ลำบากแต่ยังสามารถใช้การได้
การจราจรติดขัดมากเลยนะคือเหมือนเหมือนน้ำมันไม่มีทางระบายไปแล้ว
ท่อมันตันหรือเปล่าไม่ทราบหรือว่าน้ำมันเต็มท่อแล้วมันระบายลง
ลำคลองไม่ได้หรือเปล่าหรืออย่างไรหรือว่าน้ำทะเลหนุนหรือเปล่า
ประกอบกับฝนตกอีกนะฮะมันก็เอ่อท่วมแบบนี้
เพราะน้ำท่วมและรถติดมากค่ะนะฮะขยับไปอีกนิดนึงในซอยปรีดีพนมยง
เชื่อมต่อกันกับถนนเพชรชบุรีครับน้ำท่วมในซอย สิบถึงยี่สิบ เซนติเมตร
เช่นเดียวกัน สภาพก็เป็นอย่างที่เห็นนะฮะและก็เกิดน้ำท่วมรถติดแบบนี้ ค่ะ
ทั้งคืนเลยเมื่อคืนนี้ คุณรู้ไหมที่คุณเล่าไปทั้งหมดเนี่ยเนี่ย
มันยังมีความที่คือถ้าคุณนึกภาพว่าไม่ใช่เสาร์อาทิตย์
แล้วเป็นวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์ที่คนกำลังเลิกงาน
เด็กนักเรียนกำลังกลับบ้านมันจะวิกฤตกว่าสิ่งที่คุณเห็นอยู่ใน
ถูกต้องถูกต้อง นะคะอ่าทีนี้คุณผู้ชมครับ
ไปที่อาจารย์ชัชชาติหน่อยผู้ว่าของเราเป็นยังไงนะคะ
เมื่อวานนี้ท่านก็ลงพื้นที่เขตสายไหมโอ้จนชาวสายไหมเนี่ยต้องบอกว่า
ผู้ว่ามาแล้วเนี่ยไปดูระดับน้ำที่ประตูระบายน้ำคลองถนน
มีการสอบถามไปที่สกเขตสายไหมนะคะเพราะว่าอะไรอะ
มันมีปมดราม่าคุณมันเชื่อมโยงไปกับปฐุม
ลองรังสิตเอ๊ะมีการปล่อยน้ำจากกรุงเทพอะไรยังไง
ไปถึงปฐุมทำให้เขาเดือดร้อนแล้วน้ำท่วมหรือเปล่า
ท่านยืนยันแบบนี้มันไม่ได้มีการระบายน้ำไปที่ปฐุมนะ
และและยังมีการบอกด้วยว่าการบริหารจัดการน้ำในคลองเนี่ย
เป็นการดูแลของกรมชลประธานที่เขาจะผันน้ำออกไปทางไหน
อย่างเช่นคลองเปรมประชากรเนี่ยต้องระบายลงเจ้าพระยา
ส่วนของกรุงเทพเนี่ยเดี๋ยวเขามีการดูแลจัดการน้ำเนี่ย
เพาะในพื้นที่ของแต่ละเขตอย่างเช่นในคลองลาดพร้าว
คลองบางบัวตอนนี้ก็เร่งระบายออกไป
ส่วนเขตพื้นที่สายไหมค่ะก็เนี่ยพอท่านผู้ว่าไปก็จะเห็นเลยนะว่า
มีบ้านที่ถูกน้ำท่วมหลายหลังแหละอืม
โดยเฉพาะแน่บ้านที่อยู่ริมคลองอันนี้โดนเต็ม
ตอนนี้ทางเขตก็ตั้งศูนย์พักพิงชั่วคราวไปแล้วนะคะสองแห่ง
เช้านี้เองท่านผู้ว่าชัชชาเองก็ไปตรวจสอบสถานการณ์น้ำที่ศูนย์ป้องกันน้ำท่วม
คุณรู้ไหมว่าผู้ว่าเนี่ยเช้าวันนี้ไปตั้งแต่ตีสี่นะ
คือไลฟ์ตั้งแต่ตีสี่เลยอะมากกว่าเราอีกอะนะคะ
เจ้าหน้าที่ยังไม่ไปเลยอะ ใช่คือไปตรวจดูสถานการณ์ก่อน
แล้วก็ไปพบว่าเอ้าเส้นทางหลักเนี่ยของน้ำมันเริ่มลดลงแล้วนะ
ก็ยังเหลือไอ้บริเวณที่ตามซอกตามถนนต่างๆที่มันมีน้ำท่วมขังอยู่บ้าง
ตามชุมชนอะไรอย่างนี้แล้วก็เช้านี้ยังไม่มีเมฆฝนนะคะ
ตอนนี้ใครจะออกไปทำธุระไปทำอะไรกันในช่วงเช้า
บางคนเขามีนะทำงานเสาร์ทำงานวันอาทิตย์ ใช่ อย่างเราไง
แนะนำแนะนำอย่างนี้บอกว่าให้รีบออกมาแล้วกัน
เพราะช่วงบ่ายเนี่ยเอาจริงนะไม่แน่ใจนะว่าฝนจะตกลงมาหรือเปล่า
น่าจะเทอีกอะใช่ไหมน่าจะเทอีกอะค่ะ
แต่ท่านผู้ว่าชาติชาติรับตำแหน่งผู้ว่ามานี่เจองานหนักงานเยอะแทบจะตลอดเวลา
ใช่ค่ะ แทบจะไม่ได้พักเลยนะคะ น้ำท่วมฝนตกตลอด